เด็กผู้ชายอายุสิบสามปียังเด็กอยู่เลยนะ
อายุสิบสามนี่ก็น่าจะประมาณสักปหกมหนึ่งถูกไหมคะ
คือเคยไปมีเรื่องกับรุ่นพี่อายุสิบแปดค่ะ
แล้วพอดีวันนั้นขี่รถผ่านมาเจอรุ่นพี่อยู่ที่ร้านโต๊ะสนุก
ขี่วนไปเวียนมาแล้วก็หายไป

บอกพ่อผมไม่เคยเรื่องเคยมีเรื่องกับคนนี้คนนี้เคยทำร้ายผม
พ่อมากับลูกด้วยพ่อทำไงรู้ไหมคะ
พ่อมาถึงปุ๊บถามไหนคนไหนเคยทำร้ายลูกกู

พ่อเอามีดแทงคอเด็กอายุสิบแปดคนนี้ตายค่ะ

เพราะว่าลูกไปบอกว่าเคยทะเลาะกับรุ่นพี่คนนี้

เลยไปตามพ่อมาฆ่ารุ่นพี่เลยเหรอครับเนี่ย
งงคือพ่อก็มาแล้วพ่อเป็นคนแทงกับมือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่โต๊ะสนุกในพื้นที่ตำบลขุนทะเล

นายสุพัฒกิจ มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่คอนะคะ
กู้ภัยก็เร่งประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว

ถามแฟนของคนตายว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเขาบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเรียนอยู่ปีสองวิทยาลัยเทคนิคสุราธานี
ส่วนเธอเรียนที่มหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่งแต่มาเช่าหอพักอยู่แถวนี้
ก่อนเกิดเหตุเธอกับแฟนออกไปซื้อของใช้ที่ร้านชำซึ่งมีบริการโต๊ะสนุกด้วย
เพราะเอิญเจอเพื่อนเล่นสนุกกันอยู่ก็เลยนั่งพูดคุยกันอยู่พักหนึ่ง
ระหว่างนั้นก็เห็นน้องวัยสิบสามปีที่เคยทะเลาะวิวาดกันมาเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับเพื่อนๆสามสี่คนวนเวียนไปมาอยู่สองสามรอบ
จนกระทั่งกลับมาอีกครั้งนึงอะค่ะมาพร้อมกับพ่อพ่อชื่อนายไข่นะคะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับกลุ่มที่ พ่อพอตะโกนถามเสร็จก็ไม่รอฟังคำตอบนะ ครับ
กรูเข้าไปเลยกับลูกชายวัยสิบสามปีกรูเข้ามาแล้วก็ไปรุมกลุ่มคนเจ็บเลยค่ะ
แล้ว คนตายเนี่ย ก็ถูกในไข่เอามีดพกปลายแหลมแทงเข้าที่คอด้านซ้าย
ก่อนที่กลุ่มในไข่จะหลบหนีไป

ได้ภาพวงจรปิดภาพนี้มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในร้านขายของชำที่เกิดเหตุเลยคุณผู้ชมลองดูนะคะ

แต่ว่าดูแล้วมันรู้เรื่องเลยแหละ
กลุ่มคนก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็วิ่งกรวนเข้ามาในร้านนะคะ

ชาวบ้านเขาก็รีบวิ่งหนีมาคุณผู้ชมดูอีกทีนะเนี่ย
เห็นไหมตรงนั้นเขาเล่นโต๊ะสนุกกันอยู่เห็นใช่ไหมคะ

เลยไปนิดนึงเนี่ยจะเป็นโต๊ะสนุกแล้ว

มอเตอร์ไซค์คนก่อเหตุมากันแล้วนะคะ

ร้านขายของชำได้ยินเสียงก็รีบวิ่งออกมาดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้น

วิ่งหนีมาหลบในร้านขายของชำกันนี่

นายพงพันธ์

ตอนเกิดเหตุเขาอยู่ในห้องพักในร้านขายของชำ
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนทะเลาวิวาสกัน

ชุนละมุนต่อยกันนัวตีกันนัวเลยค่ะ ชุนละมุนกันแล้วมาถึงก็ตีเลยครับ อันนี้มาถึงก็ตี ตีก็วิ่งปีมาก็ห้ามห้ามได้แป๊บนะแต่ว่า ค่ะ
สักพักกับเพื่อนเข้าไปรับตึงมานี่ว่าเออผีพาตรงโรงพยาบาลที ตึงผีก็ว่าเออผีไปถึงงานไม่ได้เมียท้องตึงว่านี่ก้อนตึงตัวให้เพื่อนก็ตัวกู

ในพื้นที่ตะมนต์ไซทองแล้วนะคะ

เพราะว่าแม่มีลูกชายคนนี้แค่คนเดียว

แต่ไม่เคยเล่าถึงเด็กอายุสิบสามคนนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว

ไม่รู้ว่าแทงผิดตัวหรือเปล่าด้วยนะ

คนก่อเหตุมาถามถึงคนชื่อโอ๊ค

ออกเสียงคล้ายกันแต่คนละชื่อนะจริงแล้วเนี่ย

เพราะเหมือนลูกแม่
ไม่น่าจะเคยมีเรื่องกับเด็กอายุ สิบสาม คนนี้มาก่อน กับลูกชายนี่คือไม่ได้มีปัญหา
แต่ว่าเพื่อนเขาพูดกันว่ามีปัญหากับเพื่อนของเพื่อนอยากให้
เลยอะ เอาให้ถึงที่สุดเลยนะคดีนี้เพราะว่ามันแทงผิดตัวเพราะว่ามาแทงลูกได้ยังไงในเมื่อลูกไม่ได้ทำผิดอะไรใช่ไหมแล้วเขาเจาะจงได้ไงไปแทงคนนั้นอะแล้วเขารู้ไหม

ลูกตัวเองไม่ได้ทำผิดแต่ว่าต้องกลับมาตาย นี่ค่ะเบื้องต้นนะคะตำรวจสภ.ขุนทะเลรู้ตัวคนก่อเหตุทั้งหมดแล้วค่ะ
นี่คือหน้าตาของพ่อนะคะ พ่อที่ลูกวัยสิบสามไปตามมาแล้วไปแทงเด็กสิบแปดตายอะ นี่มีคดีติดตัวด้วยนะหกเมษายนที่ผ่านมานี่เองคดีครอบครองอาวุธปืนนะคะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวม
หลักฐานแล้วก็ตามจับตัวค่ะ เคยมีคดีมาด้วยเหรอ เคยมีคดีมาหกเมษายนนี้เองค่ะ

มีดแล้วแทงคนตายเลยแล้วเป็นเด็กอายุสิบแปด